นี่นะครับมีตั้งแต่ไปเรื่องของน้องหมา
ครับ แล้วก็ไหลต่อนะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของขบวนแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
และที่สำคัญที่สุดครับก็จะเป็นเรื่องของ
เจ้านี่แหละ ครับ เออมันต้องมีกระแสหน่อยนะครับ ก็เลยต้องมีติดตามนะครับ กระแสอเจ้า
ถ้าบอกว่าจำเสียงทิศเป้ได้ในอดีตนะครับก็จะเป็น

จะเป็นแหลมแบบนั้นนะครับแหลมจริงนะครับ

อย่างนี้ก็มีด้วยครับนี่แหละครับ
ผมว่าเราไปชมมันซะหน่อยไหม อะดีอะดี

ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับ

เดี๋ยวก็มองซ้ายเดี๋ยวก็หันขวา
ส่งสายตาวอนคุณแม่เป็นระยะระยะ
แม่ไม่หยิบให้ก็กระโดดมาหา
แต่พอแม่ใจอ่อนหยิบไอแพด
ดูท่าทางร่าเริงแจ่มใสทันที
แม่แม่แม่แม่เปิดเร็วๆสิ
เดี๋ยวนั่ง ลง ก่อน แม่ เอ็ดเวิร์ด จะเล่น เร็วสิ เร็ว สิ

พอแม่เปิดเกมเท่านั้นแหละ

เอาโดดโดดโดดเอาย่ำย่ำย่ำ
โอ้ถีบถีบถีบแหม
เจ้าเอ็ดเวิร์ดสนุกสนานกันจริง
อย่างนี้เรียกว่าหมาติดเกมสินะ
เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด
แม่ไม่สนใจกันเลย
ที่เห็นขบวนรถบรรทุกสิบล้อ
ขบวนยาวยาวยาวเหยียดสามสิบคัน

ไม่ได้เป็นการประท้วงของพี่สิบล้อเขาหรอกนะครับ
แต่เป็นขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวไตเติ้ล

ไปสู่ขอเจ้าสาว คือน้องสองวิพารัตน์พลับนิน
แล้วที่ให้พี่สิบล้อมาแล้วส่งแถวหลบก่อน
มาเข้าขบวนแห่ขันหมากครั้งนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
เพียงแต่เจ้าบ่าวเขามีกิจการรถบรรทุกดิน
ก็เลยเอาของที่มีอยู่ในบ้านมากำนันให้เจ้าสาวได้รับรู้ว่า
ต่อไปนี้นะเธอจะได้ครอบครองเป็นเท่าแก่นี้
รถสิบล้อก็เท่านั้นแหละครับ

กระแสอเจ้าจากละครบุภเพสันนิวาส
เขาดังไม่หยุดชุดไม่อยู่จริง

ที่เมืองนอกเมืองนาก็มีกระแสอเจ้าฟีเวอร์เช่นกัน
เจ้าสาวน้อยนางนี้คืออเจ้าหันศา
ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ที่นุ่งสิ้นนั่งกินส้มนั่งพับเพียบเรียบร้อย
กิริยาโอ้โหงามอย่างไทยแน่แท้
มารยาทสมเป็นแม่นายหันศามาจากเมืองฝรั่งดั้งขอจริง
แม่เอ้ย